โอ้โหมาดูเรื่องนี้ฮะเป็นโจรสไปเดอร์แมนนะครับ

ทำไมเดินอยู่บนกันศาสตร์ของอาคารเนี่ย
แล้วก็ไปมุดเข้าที่อาคารหลังหนึ่งนะครับ
ชาวบ้านอยู่ด้านล่างตามถ่ายตามถ่ายไว้หมดเลย

คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์กันนะฮะ
โอ้โหเนี่ยชาวบ้านเต็มเลยเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ

ชาวบ้านบางคนก็กรูเข้าไปในอาคารแล้วฮะ
เพื่อไปจับโจรรายนี้เพราะโจรรายนี้

นี่ฮะปีนป่ายระเบียงอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นนะฮะ
มีทั้งหมดสิบคูหาที่ริมถนนเส้นจอมบึงป
เส้นจอมพลปหมู่สามตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน

ทีนี้ชาวบ้านเขาก็จับตามองอยู่

ชาวบ้านบางคนถือไม้ถือเหล็กไว้เลยนะ

จังหวะนี้จะเป็นกลุ่มชาวบ้านที่แบบวิ่งเข้าไป

ซึ่งในกลุ่มนี้มีทั้งตำรวจนอกเครื่องแบบ

รายนี้หนีไม่รอดครับตำรวจและกู้ภัยและชาวบ้านช่วยกันไล่จับได้

ปีนเข้าไปหลบซ่อนอยู่ในตึกนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายโมงของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม

ต้องหิ้วฮะไม่ใช่หิ้วปีกอย่างเดียวฮะ

พอตอนขึ้นรถก็เป็นจังหวะที่ชาวบ้านเขาก็โมโหนะ
โจรรายนี้ก่อเหตุหลายอย่างและอีกอย่างหนึ่ง
มีผู้หญิงบอกนี่ชุดชั้นในกางเกงในฉันด้วย
นี่แล้วเอาอะไรฟาดหัวเลยนะฮะ
ดูกันนะฮะ
พอพอพอเดี๋ยวมันหายใจไม่ออกมันตาย

พอพอเดี๋ยวหายใจไม่ออก ข้อหาหนัก

ไม่หนักหรอกเอานี่เอา
ด้วยกับกูอีกมีกระบะด้วยเตรียมยก
เลยนะมึงอะเกรงใจกูมึงเลิกเลย
บอกว่ามีรถกระบะมารอด้วยมานั่งกินกันสามคนพี่

ขบวนการหรือว่ามีแก๊งของพวกเขาอีก
ตอนแรกในคลิปบอกว่ามีสามคนไง อืม อ่าฮะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้มีความเสียหาย
เพราะว่าโจรเหล่านี้งัดแงะประตูงัดแงะหน้าต่าง
เข้าไปขโมยทุกอย่างทั้งเงินทั้งสิ่งของทั้งเสื้อผ้า
โดยเฉพาะเจ้าของร้านข้าวต้มนะพี่สิทธิชัยปัญญาลาบ
บอกว่าโอ้โหร้านผมก็โดนนะฮะ
ทีนี้ครับตอนนี้เขากำลังขึ้นไปเปลี่ยนประตูที่เสียหายจากการถูก
และสังเกตเห็นโจรหลบซ่อนอยู่ในชั้นสาม
ก่อนโจรจะวิ่งผ่านหน้าหน้าเขาไป
แล้วก็ทีนี้เขาก็ตะโกนถามเข้ามาทำอะไรเข้ามาทำอะไร
โจรบอกว่าผมเป็นคนบ้าฮะ
แล้วก็ปีนออกตรงกันศาสตร์ของแต่ละอาคาร
ข้ามไปเรื่อยจนไปเข้าอีกหลังหนึ่ง

ปรากฏว่าโอ้โหพบสารเสพติดในร่างกาย
แต่ว่าส่งตัวไปโรงพยาบาลธัญลักษณ์จังหวัดปฐุมธานีก่อน
บำบัดเรื่องของสารเสพติดนะฮะ
แล้วก็เรื่องคดีความอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน

หรือว่าไปขโมยบ้านไหนไปขโมยของใครมาบ้างนะฮะ